ก้าวไกลช่วงนี้เหมือนงานเข้ารัวเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดมีผู้หญิงมาแจ้งความสอสอจากพรรคก้าวไกลเขาบอกเขตสามสิบเอ็ดกรุงเทพตลิ่งชันทวีพัฒนาอ่า
ว่าเธอถูกคนที่เป็นสสว่าที่ไม่ว่าที่แล้วสิเป็นสสของก้าวไกลแล้วเนี่ยค่ะ

โพสต์รูปหน้าสพบวินค่ะที่ชนบุรีบอกว่ากล้าทำต้องกล้ารับนะคะ
แฮชแท็กสอสอท่านหนึ่ง อัพรูปถ่ายผลตรวจร่างกาย บาดแผล บาดเจ็บหลายรายการ
เช็คอินที่ตลิ่งชันกับทวีพัฒนาด้วย
คนก็วิภาควิจารณ์กันเยอะนะคะว่าเอ๊ะสอสอที่ว่าคือคนไหน
ตรวจสอบเบื้องต้นก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธออายุยี่สิบหกปี
หอบหลักฐานแจ้งความกับตำรวจสพบวินเมื่อบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้เองค่ะ
อยากให้ดำเนินคดีกับผู้ชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนหนึ่งที่เป็นสสจากพรรคก้าวไกล
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นและทำให้เสียทรัพย์
เธอบอกเธอคบกับสอสอคนนี้ได้หนึ่งเดือนเย็นวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน
ขับรถไปรับฝ่ายชายที่สนามกอล์ฟพัฒนาสปอร์ตคลับที่อำเภอศรีราชาที่ชนบุรี

ฝ่ายชายขนกระเป๋าขึ้นรถไม่รู้ว่าไม่พอใจเรื่องอะไรเพราะเธอไม่ได้เล่า
แต่บอกว่าฝ่ายชายไม่พอใจด่าทอ
แล้วก็พาเธอขึ้นรถขับไปมุ่งหน้าไปทางพัทยา
หน้าเธอหนึ่งครั้งกระชากหัวเธอลงจากรถ
แล้วก็เปิดกระจกแย่งโทรศัพท์มือถือโยนทิ้งลงข้างทางจนมือถือเธอพังอะค่ะ
เธอก็เลยหอบหลักฐานทั้งหมดมาแจ้งความ
ให้กับนายสิรินสงวนสินสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
เขตสามสิบเอ็ดกรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกล
มีคลิปช่วยหาเสียงในเพจนายสุรินหลายโพสต์เลย
คนก็ทักไปถามนายสิรินเลยว่าเรื่องราวเป็นยังไงรู้เรื่องหรือยัง
นี่คือนายสิรินเขาส่งภาพกลับมาว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาล
เขาได้รับบาดเจ็บมีเลือดออกบอกสั้นว่าจะรีบชี้แจงนี่
นี่เขาส่งภาพนี้มาผมอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับจะรีบชี้แจงนะครับ
ส่งมาแค่นี้ เราก็เลยแบบเอ๊ะแล้วทางก้าวไกลว่ายังไง
ก้าวไกลมีการทวิตข้อความนะคะว่าเคสนี้เนี่ยก้าวไกลถือว่าเป็นข้อหาร้ายแรง
เป็นเรื่องร้ายแรงมีการติดต่อไปยังผู้แจ้งความขอข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว
และจะนำเรื่องสู่การพิจารณาของคณะกรรมการวินัยพักโดยเร็วที่สุด
นายนัทธวุฒิบัวประทุมสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพักก็บอกว่า
ในทวิตเตอร์นะคะในฐานะประธานคณะกรรมการวินัยพรรครับทราบข้อมูลเบื้องต้นแล้ว
จะนำเรื่องพิจารณาในคณะกรรมการให้เร็วที่สุดและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
โดยคำนึงและเคารพต่อสิทธิผู้เสียหายเป็นหลัก
ล่าสุดสพบวินติดต่อให้ผู้ก่อเหตุและผู้เสียหายมาพบเจรจากันสองกรกฎาคมนี้นะคะ
ผู้กำกับมีการรายงานไปยังผบตรและตำรวจภูทรภาคสองให้รับทราบตามขั้นตอนแล้วด้วย